คุณผู้ชมคะคดีนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
สำหรับคนร้ายที่ชื่อว่านายอุทิศพวงทองอายุสี่สิบสี่ปี

คนนี้นะคะคนร้ายตามภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ

ทองคำไปน้ำหนักสามสิบบาทอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในร้านทองที่เกิดเหตุนะคะนี่ค่ะคนร้ายเดินเข้ามา
ทำทีขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักสิบบาทนะคะ
สองเส้นคือลองด้วยเอาไปคล้องคอตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็ขอดูสร้อยข้อมือน้ำหนักห้าบาทอีกสองเส้น น้ำหนักทองรวมกันแล้วเนี่ย
ประมาณสามสิบบาทมูลค่ากว่าแปดแสนนะคะ
แต่ว่าคนร้ายคนนี้เนี่ยสะพายกระเป๋าอยู่ด้วยนี่ค่ะ
แล้วในกระเป๋าสีน้ำตาลที่เขาสะพายอยู่เนี่ยมีปืนค่ะมีปืน
ช่วงจังหวะลองทองสอยทองสอยขอมือเนี่ยมือนึงก็ล้วงเข้าไปในกระเป๋า
แล้วเดี๋ยวสักพักจะเห็นว่าหยิบปืนออกมานะคะพอหยิบปืนออกมาเนี่ย
ก็ขู่พนักงานในร้านพนักงานก็หลบลูกค้าคนอื่นก็ตกใจ
คนร้ายก็เดี๋ยวจะวิ่งหนีออกไปเลยเดี๋ยวจะมีภาพจังหวะที่เนี่ย
คนร้ายลองสร้อยคอทองคำเส้นละสิบบาทนี่เส้นหนาเส้นใหญ่เลยนะคะ
สวมลอง ทำเป็นลองสร้อยอย่างเงี้ยค่ะอืมเนี่ยสองเส้น นี่นะคะ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสักพักหนึ่ง คนที่เป็นพนักงานที่ร้านทอง
เขาก็บอกว่าก็เริ่มรู้สึกผิดสังเกตแหละสำหรับคนร้ายคนนี้เนี่ย
ท่าทางแปลกแปลกนะคะ ใช่ อืม นี่ทำเป็นวางที่ หน้ากระจกนะ
เหมือนกับจะหยิบอะไรที่กระเป๋า นี่ฮะตรงนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
ทำท่าจะไอ้นี่แล้วจะล้วงเข้าไปในกระเป๋าแล้วนะคะ
แต่สักพักนึงสักพักนึงจะเห็นว่าแบบชักปืนออกมาเลย
เดี๋ยวมีภาพในร้านทองที่เกิดเหตุแล้วก็มีภาพด้านนอกด้วย
เพราะว่าหลังจากชิงทองได้แล้วเนี่ยวิ่งหนีออกไปนี่ค่ะ
ล้วงเข้าไปแล้วหยิบปืนออกมาแล้วค่ะ ครับ
แล้วก็คว้าทองแล้ววิ่งไปนะคะเดี๋ยวจะมีภาพต่อเนื่องนะคะ
พอวิ่งออกไปนอกร้านทองแล้วเนี่ยมีพลเมืองดีที่อยู่ในห้าง ครับ
เขาได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกว่าให้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยขโมยขโมย

พลเมืองดีวิ่งไปช่วย หันมาเหมือนจะยิงใส่
หันมาแล้วก็ชักปืนออกมาหันไปแบบโอ้โห
เล็งปืนไปที่พลเมืองดีเนี่ยค่ะจังหวะนี้
พลเมืองดีเขาก็ต้องหลบกันนี่
แต่ไม่ได้ยิงนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าปืนจริงปืนปลอมนะ ไม่ยิงค่ะขู่ค่ะ
แล้วคนร้ายก็ลงไปที่ลานจอดรถคาดว่ารถน่าจะจอดอยู่ในลานจอดรถ
แล้วก็หนีไปนะคะนี่ค่ะคนร้ายออกไปแล้ว
ความคืบหน้าวันนี้นะคะก็คือมีรายงานแจ้งว่าตั้งแต่เมื่อวาน
ชุดสืบสวนภูทรเมืองชนบุรีได้ไปนำตัวอดีตภรรยาของนายอุทิศ
ไปสอบปากคำเพราะว่าหลังจากไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
พบว่าหลังจากคนร้ายก่อเหตุ คนร้ายไปรับอดีตภรรยานะคะ
แล้วก็ไปลงอยู่ที่ริมถนนย่านนวรรณครจังหวัดปฐุมธานี
แล้วก็มีรถอีกคัน มารับตัวอดีตภรรยาไปที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
ครับ นี่คือหน้าตาของคนร้ายนะคะหลังก่อเหตุมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปรับตัวอดีตภรรยาเนี่ยมาสอบปากคำด้วยนะคะ
จากการสอบปากคำอดีตภรรยาของนายอุทิศยังคงให้การภาคเศษค่ะ
บอกว่าไม่เกี่ยวกับการชิงทองแค่ขอติดรถนายอุทิศไปลงที่นวรรณครเท่านั้น
เพราะว่าจะไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดปฐุมธานีไม่รู้ว่านายอุทิศไปก่อเหตุอะไร
ช่วงประมาณสิบห้านาฬิกา ตัวภรรยาของนายอุทิศ
ก็เข้าให้ปากคำกับตำรวจภูทรเมืองชนบุรีนะคะ คือนายอุทิศเนี่ย
มีทั้งอดีตภรรยาและภรรยานะคะคุยกับอดีตภรรยาด้วย
แล้วก็คุยกับภรรยาด้วย นางสาวปาซินีภรรยาก็ไปคุยกับตำรวจ
บอกว่าเมื่อกลางดึกวันอาทิตย์ที่ยี่สิบธันวาคม
นายอุทิศพาเธอกับแม่ไปร้อยเอ็ด แล้วก็กลับมาที่ชนบุรีคนเดียว
อังคารหลังก่อเหตุชิงทองประมาณตีสาม
ขับรถกลับไปที่ร้อยเอ็ด ตอนนั้นญาติญาติรู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ดูข่าวเห็นข่าวแล้วรู้ว่านายอุทิศไปก่อเหตุอะไร
ก็พยายามจะบอกให้นายอุทิศมอบตัวแต่นายอุทิศปฏิเสธ
แล้วก็ขับรถออกมาจากบ้านที่ร้อยเอ็ดไม่รู้ว่าจะไปไหน
ภรรยาของนายอุทิศบอกว่า ไม่รู้เห็นการชิงทองค่ะ
วันที่นายอุทิศไปหาที่ร้อยเอ็ด ก็ไม่เห็นมีทองคำเลย
เธอกับนายอุทิศเนี่ยคบหากันมีลูกด้วยกันหนึ่งคน
แต่ก็ไม่เคยรู้ว่านายอุทิศทำงานอะไรเขาไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวเลย
อุทิศเป็นคนเงียบเงียบมากเรื่องการพนันก็มีบ้าง

หนูก็เคยเห็นเขาเล่นในเว็บไซต์อะไรบาคาร่าอะไรเนี่ย
ออนไลน์ แล้วเอาเงินไหนเล่นอะ ค่ะ หนูไม่รู้ค่ะ
วิ่งรถตู้แทนคนขับรถเข้าลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะ เราไม่รู้เลยว่าทำงานอะไร
อยู่กันมาเป็นปีไม่รู้เลยงานอะไร เขาไม่เคยให้หนูรู้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเขาเลย
ทั้งที่หนูก็ถามแต่เขาก็ไม่เคยตอบแล้วเขาก็ไม่เคยพาหนูไปดู
เขาแบ่งเงินเราใช่ไหม ก็จะมีแค่ค่าแพมเพิร์สลูกค่ากับข้าว
ค่าใช้จ่ายร้อยสองร้อยสามร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูจะไม่รู้เรื่องการเงินหรือการงานอะไรของเขาเลยค่ะ ส่วนแม่ยายของนายอุทิศนะคะ
อายุเจ็ดสิบแล้วนะคะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
อุทิศบอกว่าจะพากลับบ้านที่ร้อยเอ็ดแต่พอไปถึงก็ถูกทิ้งไว้เลย
มีคนโทรมาบอกว่านายอุทิศไปก่อเหตุชิงทองก็เลยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
เพื่อยืนยันว่าไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่เห็นทองคำที่นายอุทิศไปก่อเหตุชิงทองมานะคะ
เขาสิไปเที่ยวนั่นล่ะคันเขาไปเที่ยวก็ไปแม่ติดรถไปนั่นเนี่ยแม่สิไปหาของมากิน เออไปหาเขาเพราะท่านไหน

เฮ็ดมามาจังสันก็เป็น เขาเอาเขาไปไว้ใบใบลอยเอ็ด แล้วเพิ่นก็กลับมาบ่ เอาไปพุ่นแล้ว พวกทั้งอืมพวกจะกลับมาแหละมันพวกแค่นี้
แม่ยายของนายอุทิศก็บอกว่านายอุทิศรักลูกมากค่ะ
ลูกสาวเนี่ยอายุแค่สิบเอ็ดเดือนนะคะคือรักมากเลย
ใครจะมาเข้าใกล้เนี่ยไม่ได้เลยนะใครจะอุ้มนี่ต้องล้างมงล้างมือก่อน
คือยอมทำทุกอย่างเพื่อลูกครับก็เลยไม่เข้าใจว่าที่ไปก่อเหตุเนี่ย
ก่อเหตุทำไมถ้ารักลูกก็ไม่ควรจะก่อเหตุแบบนี้
เพราะถ้ารักลูกแล้วไปก่อเหตุแบบนี้ตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีติดคุก
ก็กลายเป็นว่าจะไม่ได้อยู่กับลูกที่รักมากมากแบบนี้นะคะ ใช่ครับ
ภรรยาของนายอุทิศบอกว่าหลังก่อเหตุเนี่ยค่ะ
สามีขับรถไปหาถึงบ้าน แต่ตัวภรรยารู้ข่าวอยู่แล้ว
ก็เค้นถามสามีนะคะว่าก่อเหตุทำไม สามีไม่ยอมรับ
อยู่ด้วยกันจนถึงตีสามของยี่สิบสามธันวาคมสามีก็ขับรถออกจากบ้านไป
คาดว่าอาจจะไปจังหวัดตราดเพราะสามีมีพี่สาวสามคน
พ่อแม่เสียไปแล้ว ตัวภรรยาของนายอุทิศผู้ก่อเหตุก็เลยบอกว่า
ตำรวจอย่าทำอะไรสามีเธอเลยนะเพราะว่าเธอพยายามจะเกลี้ยกล่อมสามีให้มอบตัว
เดี๋ยวจะพยายามต่อพยายามจะบอกถ้าเกิดติดต่อได้เนี่ยจะช่วยพูด
เกลี้ยกล่อมให้สามีมอบตัวให้ได้ อ่านี่นะคะ ติดต่อยังไง
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ ตัว โทรศัพท์มือถือก็ทำหล่นไว้แล้ว
ใช่ค่ะก็เหตุจากโทรศัพท์มือถือของนายอุทิศที่ทำหล่นหลังก่อเหตุแหละ
ตำรวจก็เลยรู้ตัวคนร้าย ก็รู้หมดเลยมีบ้านกี่หลังกี่หลังนะฮะ
แต่ว่ายังตามจับตัวไม่ได้นะครับ